ต่อกันที่เรื่องของความเชื่อนะคะ
ที่หมู่บ้านป่าหวายนั่งหมู่ที่สี่ตำบลเขาสวนกวาง

มีผู้ชายเขาบอกเป็นชายชะกันร่างกายแข็งแรงเลยนะ

เสียชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุนะคะ
ชาวบ้านก็เลยเชื่อว่าน่าจะเป็นการที่ผีแม่ม่ายมาเอาชีวิตไป
ก็เลยแก้เคล็ดแก้เคล็ดด้วยการแขวนเสื้อแดงไว้ตามจุดต่างของบ้าน
เสื้อแดงแบบนี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองนะคะ
แม้ว่าจะอยู่ที่ขอนแก่นเราไม่ได้พูดถึงเรื่องนั้นกัน

เป็นความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องผีแม่ม่ายนะคะ

และที่บันไดทางขึ้นบ้านเพราะว่าบันไดจะขึ้นไปห้องนอนชั้นบน
เขาบอกว่าถ้าแม่ม่ายมาเห็นจะได้กลัว
จะได้ไม่ขึ้นไปเอาชีวิตคนที่นอนอยู่ข้างบน

ทราบว่าสาเหตุที่ชาวบ้านเอาเสื้อสีแดงมาแขวนไว้
เขาบอกแก้เคล็ดกันทั้งหมู่บ้านเลยนะคะ
ป้องกันผีแม่ม่ายป้องกันผีปอบ
มาเอาชีวิตคนในหมู่บ้าน

เป็นคนหนุ่มเป็นชายหนุ่ม

และหลังจากนั้นค่ะหลวงปู่ยูวินจากวัดบ้านสวน
มาบอกกับชาวบ้านว่าแก้เคล็ดสิ

เพราะผีแม่ม่ายเขากลัวเสื้อสีแดง
ชาวบ้านก็เลยทำตามคำแนะนำของหลวงพ่อนะคะ

ปอบเป็นบ่ อ่าก็ว่าผิดปอบผีเป็นอย่างสี่แยกของบ้านเฮาน่ะ สี่แยก อืมอยู่สี่แยก เราตายจากคนแล้ว

คอยจอบคอยจอบแปลว่าคอยแอบดู
คนที่ขี่รถผ่านไปผ่านมา

ไม่อยากให้มีใครเสียชีวิตอีกแล้วนะคะ
ชาวบ้านบอกอีกว่าการนำเสื้อสีแดงมาแขวนไว้หน้าบ้าน
เพราะว่าเสื้อสีแดงจะเป็นการป้องกันผี
อันนี้เป็นหมู่บ้านนี้เท่านั้นที่ขอนแก่น
หมู่บ้านเขามีการให้ผู้ชายทาเล็บสีแดงก็มี
หมู่บ้านเอาประหลัดขิกสีแดงมาวางไว้หน้าบ้านก็มี

เอาล่ะไม่ต้องตกออกตกใจนะคะ
ถ้าเกิดว่าผ่านไปผ่านมาแล้วไปเห็นเสื้อแดง